ทุกผู้ชมครับยังจำเหตุการณ์เรือสปีดโบ๊ท
ลำนึงที่ไปพุ่งชนเรือหางยาวนะฮะ
ที่แม่น้ำบางประกงช่วงท่าข้าวสิริธงชัยตำบลบ้านสร้าง
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจินบุรีได้ไหมฮะ

เรือหางยาวจมลงไปในแม่น้ำพร้อมกับคนขับเรือ

เหตุการณ์ผ่านมาหลายวันเนี่ยวันนี้มันมีภาพที่น่าเศร้า

นี่ฮะ นี่คือแฟนสาวของคนขับเรือหางยาว
ที่เสียชีวิตนะฮะจมลงไปในแม่น้ำ
เอารูปถ่ายมามาทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ

ที่ได้รับการเผยแพร่ออกมา

เกี่ยวกับการผูกข้อไม้ข้อมือ
การเป็นแฟนกันรักกันจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันของทั้งคู่
แต่ปรากฏข่าวเศร้าซะก่อน
ฝ่ายผู้หญิงนะฮะคุณเจนจิราพิมพ์วงอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ส่วนผู้ที่อยู่ในรูปถ่ายนะฮะ
คุณสลาวุฒิจิตภักดีอายุสามสิบเอ็ดปี ที่เสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นงานผูกข้อไม้ข้อมือระหว่างทั้งสองนะฮะ
จมน้ำเสียชีวิตเมื่อยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ก็มีครอบครัวมีเพื่อนนะฮะ
ที่เข้ามาร่วมพิธีผูกข้อไม้ข้อมือตรงนี้
เอาเราย้อนกลับไปวันเกิดเหตุก่อนนะครับ
สิงหาคมที่ผ่านมาช่วงเย็นค่ำ
นี่เป็นคลิปที่ทางฝั่งครอบครัวพี่น้องของนายสลาวุธคนขับเรือหางยาวถ่ายเอาไว้
ช่วงโค้งน้ำแม่น้ำบางปะกง

ในพื้นที่ตะบนบ้านสร้างอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ทำให้เรือหางยาวกับคนขับเรือหางยาวก็คือนายสลาวุธเนี่ย

แล้วนายสลาวุฒินี่ร่างนี่หายไปเลยนะครับ

ตอนนั้นทางญาติญาติทางแฟนสาวของคุณสลาวุธก็มาที่ที่เกิดเหตุ

ถึงขั้นเป็นลมกันเลยนะครับวันนั้น นี่คือแฟนสาวของ
นะฮะ ตอนที่ยังไม่ยังหาไม่เจอร่างอะวันนั้นอะ
เย็นค่ำยี่สิบเอ็ดสิงหาคม

ยี่สิบสองสิงหาคมเนี่ย ถึงมาเจอศพกัน
วันนี้พ่อของคุณสราวุธนะครับคุณพ่อสุเทพบอกกับผู้สื่อ
ข่าวของเรานะครับบอกว่าเมื่อวานนี้ คู่กรณีที่ขับเรือ
ก็มากราบขอเข้ามาญาติญาตินะ แต่ยังไม่ได้พูดคุยกันเรื่องของ
การชดใช้เยียวยา เบื้องต้นจะให้ลูกสาวสองคนที่เป็นพี่สาวของ
ผู้ตายเป็นผู้ดำเนินการจัดการเรื่องของคดีทั้งหมด คุณระวี
การแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราเลยคุยกับคุณพ่อของ
ผู้ตาย เกี่ยวกับคลิป
พิธีผูกข้อไม้ข้อมือ ระหว่างลูกชายที่เสียชีวิตกับแฟนสาว
ของเขา พ่อบอกว่าเป็นการจัดพิธีขึ้นเพื่อความสบายใจของ

แล้วทั้งสองครอบครัวเนี่ยเห็นตรงกันว่า
ก่อนที่จะเกิดเหตุเศร้าในครั้งนี้เขาจัดเตรียมที่จะมีพิธีอยู่แล้ว
เรื่องพิธีผูกข้อไม้ข้อมือตรงนี้ แม้จะเป็นข่าวเศร้าอยู่ในช่วงของความสะเทือนใจ
แต่ก็สงสารแฟนสาวของลูกชาย อยากแสดงให้เขาเห็นว่า
แม้ลูกชายจะไม่อยู่แล้ว แต่ก็ยังรักเขาเหมือนลูก
พร้อมจะรับเขาเข้ามาเป็นลูกสะพ้ายอยู่ในครอบครัว
เรื่องว่าจะไปยังไงอะไรทีนี้ มันมาเสียซะก่อนแล้วก็จะทำไงมันก็ต้อง ทำกันทีทางโน้นก็รับเป็นลูกเขยแล้วทางนี้เราก็ต้องรับเป็นลูกสะใภ้แล้วมันก็ นั่นแล้ว อืม อ๋อผู้ใหญ่ก็เลยมองว่าทำให้ให้เพื่อความสบายใจ เออ เห็นด้วยเห็นพ้องต้องกัน มีคนมาร่วมงานเยอะไหม เออ กัน
คุณเจนจิราแฟนสาวของผู้ตายนะฮะแฟนของคุณสลาวุธนะครับ
บอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรานี่ฮะ
นี่ยังมีสายสินที่ผูกข้อไม้ข้อมือ

บอกว่าอย่างนี้ฮะตอนนี้จิตใจเธอยังย่ำแย่

หนุ่มนะครับคือยิ่งพูดถึงก็ยิ่งเสียใจ
เธออยากจำเรื่องราวดีที่มีให้กันตอนที่มีชีวิตอยู่
การจัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเป็นไปตามที่ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย
เห็นควรให้จัดขึ้น เพื่อไม่ให้ผิดคำสัญญาที่ฝ่ายชาย
เคยบอกกับทางฝ่ายหญิงเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาจัดพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ
เพื่อทำการสู่ขอ เมื่อเขาเสียชีวิตอย่างกระทันหัน
ไม่อยากให้มันมีการติดค้างอะไรอีกก็เลยจัดพิธีขึ้น
นี่นะฮะ ครอบครัวของเธอก็เห็นด้วยนะฮะ
ก็เลยทำตามที่เคยสัญญากันไว้ตอนแรก จะมีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันตั้งแต่ช่วงเดือนหกนะฮะ
คือมิถุนายนที่ผ่านมานะแต่ก็เอ๊ะเดี๋ยวเรารอให้สร้างเรือนหอเสร็จก่อนไหม
ตัดสินใจเลื่อนมาเป็นเดือนแปด คือสิงหาคม แต่ยังไม่ถึงวันนะ ค่ะ
ก็มามีเหตุการณ์ถูกเรือสปีดโบ๊ทชนจนเสียชีวิตเกิดขึ้นก่อนนะครับ
ไม่สนใจว่าใครจะมองว่าดราม่าหรือเปล่าจัดพิธีทำไม
เพราะนี่คือสิ่งที่เธอทำเพื่อคนรักได้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราได้ข้อมูลจากทางญาติญาตินะฮะ
แล้วก็ทางเพื่อนของทางฝ่ายหญิงแล้วก็ทางฝั่งของผู้ที่เสียชีวิตด้วย
บอกว่าทุกคนเนี่ยยินดีเลยนะฮะในการมาร่วมพิธีผูกข้อไม้ข้อมือ
แล้วเห็นใจฝ่ายหญิงมากที่ต้องมาเจอเรื่องราวลักษณะแบบนี้
ขณะเดียวกันฝ่ายชายเองเนี่ยญาติของฝ่ายชายที่สนิทมากบอกว่า
พิธีผูกข้อไม้ข้อมือสู่ขอฝ่ายสาวเนี่ย คุณสลาวุฒิฝ่ายชายที่เสียชีวิต
เขาตั้งใจมากนะฮะ ที่จะจัดงานนี้ขึ้น เคยพูดกับญาติบอกเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จเมื่อไหร่นะ
เงินที่ได้จากการเกี่ยวข้าวจะไปผูกข้อไม้ข้อมือแฟนเลยนะฮะ
สุดท้ายไม่มีงานเกิดขึ้น ครอบครัวก็เลยจัดงานนี้นะครับ ค่ะ
ทางครอบครัวได้จัดพิธีรดน้ำศพ ต่อหน้ารูปถ่ายของลูกชายนะฮะ
เนื่องจากเมื่อวานนี้เพิ่งรับศพมานะครับ พอมีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือเสร็จ
ก็มีพิธีรดน้ำศพต่อนะครับจะตั้งสวดศพสามคืนด้วยกัน
จะชาปนกิจศพ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ส่วนทางคดีสพบ้านสร้าง
บอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีแล้วก็แจ้งข้อหากับผู้ก่อเหตุนะครับ
หลังจากเสร็จพิธีชาปนกิจศพทางครอบครัวของผู้ตายกับทางฝั่งคู่กรณี
ก็จะมาเจรจากันด้วยเกี่ยวกับการเยียวยาชดใช้ค่าเสียหายต่างๆ คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะ